ท่านผู้ชมครับเรามาตามความคืบหน้าของหนุ่มกระบะดำ
ที่โอ้โหเลือกรถที่ขับไปเฉียวชนได้ ถูกหวย โครมเบอร์เรอมากนะฮะ
เพราะว่าเป็นรถแบบซุปเปอร์คาร์นะเป็นรถหรูนะครับ
ที่เนี่ยเป็นคลิปที่เกิดเหตุเขาเบรกกระทันหันนะฮะช่วงที่เลนส์มันบีบนะครับ
เป็นช่วงของถนนจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่พัทยาชนบุรี
ถนนหลวงหมายเลขเจ็ดนะแล้วก็เป็นเส้น ถนนสายเจ็ดตัดแยกทางไประยอง นี่ค่ะ โอ้โห
รถกระบะแบบเบรกกระทันหันแล้วมันไปเฉียวชน
ชนฟึ๊ดหนึ่งของรถคันสีฟ้าที่ท่านเห็นนะฮะ
แต่คันนี้เนี่ยเขาทำสีมาเป็นสีพิเศษด้วย

คือราคาก็ไม่เท่าไหร่ฮะประมาณสักสามสิบล้านสามสิบกว่าล้านนะ
ตรงที่ถูกเฉียวไว้เนี่ยแถวกันชนใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

อย่างน้อยคือล้านหนึ่งค่าซ่อม

พี่ซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะคุณเขียนมาสอน
คือตอนเป็นข่าวตอนแรกคนก็คนก็เห็นใจกระบะว่า
พี่กระบะจะไปชดใช้เขายังไงไหวเนี่ย

ปรากฏว่าเจ้าของรถซุปเปอร์คาร์คันนี้ทั้งรวยและใจดี

สักครู่นึงเราเล่าเรื่องของพ่อหนุ่มกระบะก่อน

ซึ่งนอกจากรวยและใจดีแล้วต้องบอกว่าหล่อด้วย
คือเขาไม่เอาเงินไม่คิดค่าเสียหายอะไร
เขาบอกเดี๋ยวเขาเคลียร์ในเรื่องประกันภัยของเขา
เดี๋ยวเขาจัดการของเขาเองแต่ก็ให้ข้อคิดเอาไว้นะครับ
คนขับรถกระบะที่ไปชนซุปเปอร์คาร์คันนี้เนี่ยนะฮะ
ชื่อว่านายวิรพงศ์ทองชมอายุยี่สิบเก้าปี
เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุขับรถมาด้วยความเร็ว
แล้วก็มาเจอกับช่วงการจราจรที่ติดขัด
แล้วก็เหลือเพียงแค่สองช่องจราจร

แต่เนื่องจากว่าเขามาด้วยความเร็วนะครับ
ก็เลยเกิดอาการเหวี่ยงนะครับ
แล้วก็ไปชนกับรถเก๋งคันหนึ่ง

หลังเกิดเหตุก็ลงจากรถมา
เดินไปหาคนขับรถที่ชนทั้งสองคัน

ยกมือไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใช่เขาบอกว่าดีนะที่เป็นรถพี่

บอกว่าต่อไปจะขับรถเนี่ย

ถ้าเป็นรถคนอื่นเนี่ยน้องถูกเอาเรื่องเนี่ย

ก็เลยฝากขอบคุณด้วยนะครับ

ขอฝากไปถึงขาซิ่งทั้งหลายด้วย
การขับรถเร็วนั้นไม่ดี

ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบของตนเองเนี่ย

ก็ไม่รู้จะทำไงผมก็ลงไปขอโทษพี่เขา ครับก็ไปขอโทษพี่เขาบอกหลังเกิดเหตุคือเราทำยังไงบ้าง
ว่าผมรีบครับ คือเรารีบกลับมาเนี่ยครับ แล้วก็มัน ครับ

เขาก็แบบเตือนเราว่า
ใช้รถใช้ถนนอะไรอย่างนี้ครับ

เตือนเราแล้วก็บอกเรา ผมก็

ก็ดูแล้วครับ รู้สึกยังไงล่ะ ครับรู้สึกยังไงบ้าง

พงศ์นะ ใช่ หรือเขาอาจจะ เกาหัวเลยอะ
ทำทำตามแบบที่ว่าเราเคยพูดพูดว่า
โอ้โหรถแบบนี้เราไม่มีปัญญาขับหรอก

คาร์เขาเบรกหนึบจึ๊ดหยุดเลย

ใช่ใช่อันนี้มีส่วนนี้มีส่วน มีส่วนมีส่วน จริง

คันนี้ชื่อว่าจักรวรรดิ

ถสกุลชัยนะฮะหรือว่าคุณเจนี่ครับ
เขาเป็นนักธุรกิจไฮโซทายาทบริษัทนมเปรี้ยวยี่ห้อดัง
เป็นนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจบริหารล้างรถ
เขามีร้านล้างรถชื่อดังนะครับ
แล้วก็มีแอปพลิเคชันล้างรถจากเกาหลีด้วย
ซื้อรถมาได้เพียงแค่หนึ่งวันก่อนเกิดเหตุ
ทำสีพิเศษมาเลยนะเป็นสีเฉพาะเลยนะครับ
ราคารถกับค่าทำสีพิเศษเป็นการเฉพาะเนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดสามสิบเจ็ดล้านบาท
แต่พี่เขาไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรนะคะ
คนไปชมกันเยอะเลยคนบอกว่าเดี๋ยวจะดื่มนมเปรี้ยวบ่อย
ทำไมฮะ เพื่อสุขภาพค่ะ สนับสนุนคุณพี่เขาด้วย

เพราะว่าถ้าพูดตรงเนี่ยถ้าเอาเรื่องขึ้นมาจริงเนี่ย
คุณวีรพงศ์ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้
เป็นล้านแค่กันชนอันเดียว
ใช่ไหมใช่ค่ะก็มีน้ำใจกันนะคะ
แต่ที่สำคัญก็อย่าขับรถเร็วบนถนนนะคะ